ปัจจัยสำคัญของชาวนาที่จะปลูกข้าวออกมาได้ดี
หนึ่งในนั้นเลยคือพันธุ์ข้าว
ถ้าได้พันธุ์ข้าวดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
แต่ว่าถ้าได้พันธุ์ข้าวไม่ดีหรือพันธุ์ข้าวปลอม
มันเป็นทุกข์แบบคลิปนี้ฮะ
บักไหนที่ว่ามันรับซื้ออยู่สหกรณ์เดี๋ยวเนี้มันซื้อ
ไม่เหลืออดคงไม่ทำแบบนี้
คนที่พูดเนี่ยชื่อในรุ่งนะครับ

เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่บ้านโคกลอย
ตะบนไทยเจริญอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำครับ

ขายข้าวไม่ได้เหมือนกันเป็นคนถ่ายคลิปให้
อยากจะระบายความเหลืออดอัดอั้นตันใจสักหน่อย

อีกหนึ่งความเดือดร้อนของชาวนาไทยใครจะเป็นคนแก้
ทีมข่าวติดต่อไปยังผู้ใหญ่บ้านในคลิปเลยครับ

เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยแหละครับย้อนหลังไป
เจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่งมาเสนอขายพันธุ์ข้าวให้
บอกว่าเป็นข้าวหอมมะลิแท้คุณภาพดี
ด้วยความคือเห็นเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย
จึงซื้อไว้ยี่สิบกระสอบกระสอบละเจ็ดร้อยกว่าบาท
ตกกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทได้
ปีแรกเกี่ยวไปขายได้ตามปกติ
ปีต่อมาเริ่มมีข้าวแดงปนมา
จึงบอกเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวก็ชดใช้พันธุ์ข้าวให้
จนมาปีนี้นำข้าวที่เก็บเกี่ยวได้ไปขาย
ปรากฏว่าถูกปฏิเสธการรับซื้อเลย
โดยบอกว่าไม่ใช่ข้าวหอมมะลิแท้แต่เป็นข้าวปนมา

เดือดร้อนมากเพราะปลูกข้าวสิบไร่
ขายไม่ได้แม้แต่กระสอบเดียว
ผู้ใหญ่บ้านยังบอกอีกนะครับว่าใครจะซื้อพันธุ์ข้าวแบบนี้
ไม่ต้องซื้อจากหน่วยงานรัฐหาซื้อตามหมู่บ้านเอา
ข้าวที่ปลูกไว้นั่นแหละมาเป็นเมล็ดพันธุ
จะได้ไม่เสียใจเสียเงินแบบเขาแบบนี้แหละฮะ